สำหรับคุณนุ่นศิรพันธ์แล้วก็คุณท็อปพิพัฒน์
คู่นี้แต่งงานกันมาเกือบสองปีแล้ว
แต่ยังไร้วิแววเรื่องของการมีทายาท

ชวนกันปลูกต้นไม้ไง

เขาทำดีเพื่อสังคมแต่ว่าเรื่องชีวิตคู่

ทบทวนอีกสองปี
ถ้าไม่เปลี่ยนใจไม่อยากจะมีลูกจริง

เออทีนี้เราก็เลยถามสามีบ้างว่ายอมเหรอ

คุณท็อปเองค่ะเขาบอกว่ามีความเห็นตรงกับภรรยาสาว
และจับมือกันสัญญาว่า
หากนุ่นทำหมันตนก็จะทำหมันด้วยเหมือนกัน
เอาเข้าไปเอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ

นุ่นก็เลยเดี๋ยวสองจิตสองใจ

คือต้องท้องตั้งเก้าเดือนออกมาก็ต้องให้นมอีก
เราก็ต้องดูแลเยอะกว่า
คือก็เลยแล้วแต่เขาแล้วกันเอาไงก็ได้

ผมจะบิ้วเขาตั้งแต่วันแต่งงานแล้วแหละ
ถ้าเกิดนุ่นบอกจะมีโอเคงั้นก็ลุยเลย
แต่ถ้าเกิดนุ่นบอกไม่มีผมก็ไม่ได้

ลุยเหมือนกันลุยแต่ไม่มีลูก
ลุยอย่างเดียวลุยแบบไม่หวังผล
ถ้าเกิดเรายังเชื่อว่ายังไม่มีอีกสักปีสองปี
นั่นแปลว่าก็คงไม่มีแล้วแหละ

ใช่คงจะไม่ได้แบบว่าให้นุ่นทำแล้วผมแบบอ้าว
เอิงเอยแล้วเดี๋ยวไปไข่ที่นู่นที่นี่อย่างนี้มันคงไม่เวิร์ค

เออ
ว่าอีกสองปีไม่มีลูกปุ๊บควงคู่มาทำหมัน
ใช่ใช่ปิดประตูเต็มที่